คราวของคุณกระต่ายพันนิพา
เชื่อว่าตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ
คงไม่มีข่าวไหนร้อนแรงไปกว่าข่าวของเธอแล้วล่ะ

แล้วก็ท่ามกลางกระแสข่าวลือสารพัดสารเพทั้งหมดค่ะ
ก็มีความเคลื่อนไหวของคุณกระต่ายพานิพา
พันนิพามาโดยตลอดค่ะ

เป็นที่ถูกพูดถึงกันเยอะมากจริงค่ะ

ในเฟซบุ๊คส่วนตัวที่มีคนติดตามกว่า สามแสน คนค่ะ
เป็นภาพคู่ของเธอนะคะกับอาจารย์ภัยบูล

ขอแค่เราเข้าใจกันก็เกินพอ
ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนที่ส่งกำลังใจมาให้นะคะ
เราจะสร้างสรรค์ผลงานเพลงให้แฟนเพลง
ได้รับชมอย่างต่อเนื่องและเต็มที่เหมือนเดิมค่ะ
คุณผู้ชมคะต้องบอกแบบนี้นะคะว่า

เสียงแตกก็คือความคิดเห็นแตกต่างกันออกไปคุณผู้ชม

คือคนที่ยังต่อว่าน้องนะคะถึงปมดราม่าต่างนานาที่ผ่านมาเนี่ย
ยังคอมเมนต์แบบดูเด็ดเผ็ดร้อนค่ะ

อาจารย์ภัยบูลเองสามีก็โดนเป็นหนักเหมือนกันนะคะ
มีคอมเมนต์ภาพเก่าดูนั่นนี่เต็มไปหมดจริงค่ะ
แต่ใช่ว่าจะมีแต่คอมเมนต์ที่ต่อว่าเท่านั้นนะคะ
เพราะแฟนคลับอีกหลายต่อหลายคนนะคะ
ก็ยังเข้ามาส่งกำลังใจอย่างต่อเนื่องค่ะ
ขอให้เรื่องที่ผ่านมาเป็นบทเรียน
แล้วเดินหน้านะคะสร้างสรรค์ผลงานเพลงที่มีคุณภาพ
ให้แฟนเพลงแฟนเพลงได้ฟังกันต่อไปค่ะ
และที่สำคัญค่ะหลายคนนะคะยังอวยพรด้วยนะคะว่า
ให้เธอทั้งคู่เนี่ยค่ะมีครอบครัวที่อบอุ่นนี่ไง
ภาพแบบถ่ายโฟโต้อะเออแฟชั่นอะ

แล้วดิฉันก็เชื่อแบบนั้นนะคะว่ากำลังใจที่สำคัญเนี่ยแหละค่ะ
ก็จะทำให้น้องกระต่ายและครอบครัวผ่านพ้นเรื่องราวนี้ไปได้นะคะ
โดยเฉพาะลูกชายตัวน้อยค่ะน้องเพลินเพลงนี่ไงคุณผู้ชม
สุดน่ารักน่าชังนี่เองนะคะ
ซึ่งน้องกระต่ายก็โพสต์คลิปที่ลูกชายถ่ายแบบนะคะ
แฟนคลับเห็นแล้วก็โอ้โหอดอมยิ้มไม่ได้ค่ะ
น่าเอ็นดูจริงคือน้องน่าเอ็นดูน่ะ
เด็กเล็กเขาถ่ายแฟชั่นแบบนี้เขาก็น่ารักดีเหมือนกันนะ
และพี่แจ๊คนะก็มีเรื่องน้องกระต่ายไปแล้วใช่ไหมคะ

คุณเอ๋มิราตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
เอมิราคืออดีตภรรยาของอาจารย์ภัยบูลใช่ไหม

เออแล้วต้องบอกว่าเมื่อวานนี้นะมีเรื่องฮือฮาในวงการเพลงลูกทุ่งเลย
เพราะว่าอะไรรู้ไหมคุณประจักรชัยหายทองคำ
ห้างที่ปลูกปั้นน้องลำไยหายทองคำนั่นแหละ

หยิบชิ้นปลามันจะว่าอย่างนั้นก็ได้
เขาคว้าหมับจับคุณเอมิราอดีตภรรยาของอาจารย์ภัยบูลเนี่ย
มาปั้นเป็นนักแสดงแล้วก็ศิลปินคนใหม่
ประเดิมงานแรกเป็นนางเอกเอ็มวีไปก่อน
ห้างถึงกับเอ่ยปากชมเลยนะ

น้ำตาเนี่ยห้า สี่ สาม สองหล่นลงแหมะแหมะแบบนี้เลย

แล้วก็ภายหลังจากเจ้าตัวโพสต์แจ้งข่าวผ่านเฟซบุ๊คเมื่อวานนี้นะ

เรื่องราวมันเหมือนข่าวเลยอันนี้โทษนะดูตามภาพ
พระเอกเอ็มวีรับบทข้าราชการ
แล้วน้องผมสั้นก็มาเล่นในเรื่องด้วย

เออนะจ๊ะอันนี้ก็เป็นเรื่องราวในเอ็มวีนะคะ

ต่อสายหานายห้าง

เจ้าตัวเนี่ยยอมรับกับเราตรงเลยนะคะว่าช่วงนี้โอ้ก็มีกระแส
ก็หยิบน้องมาปั้นก็ไม่ใช่เรื่องเสียหายอะไร
เพราะว่าน้องเอ๋เนี่ยก็เป็นคนมีความสามารถ
แต่ตอนนี้ก็ยังไม่ใช่นักร้องในสังกัดหายทองคำนะคะ
ขอทำหน้าที่ผลักดันให้น้องเป็นนักร้อง
แล้วก็นักแสดงชิมลางงานในวงการบันเทิงไปก่อนค่ะ
เดี๋ยวไปฟังเสียงคุณประจักรชัยกันค่ะ
กำลังจะเข้าห้องอัดตอนบ่ายสองเนี่ยครับที่ที่ชุม
เป็นซิงเกิ้ลแรกของน้องชื่อเพลง
มีตาครับผม เกาะกระแสน้องอาศัยข่าว เรื่องชีวิตส่วนตัวมาปั้นน้อง
เป็นศิลปินพี่ประจักษ์ชัยจะบอกยังไงคะ มันอันนี้แล้วมันก็มันก็คิดได้ห้ามกันคิด
ไม่ได้เพียงแต่ว่าเรามองว่าน้องมีโอกาสที่จะต่อยอด
เราเราเป็นคนทำเพลง เราต้องมีมุมมองของการทำเพลงการมีกระแสในโลกโซเชียลนี้มันต้อง อ่าคิดไวทำไวแล้วก็อยู่ในอยู่ในอยู่ใน ทีมที่

เป็นประโยคเด็ดที่คุณเอ๋เขาเคยลงไว้ในโซเชียลของเขา

แล้วทำไมพระเอกเอ็มวีมันกับคนที่มาเล่นอีกคนมันเหมือนน้องกระต่ายเหรอ

เดี๋ยวคุณผู้ชมรอดูแล้วกันผลงานของน้องแล้วด้วยกันนะ
แต่เห็นบอกว่าเดี๋ยวคุณประจักรชัยเขาจะปั้นคุณเอ๋มิลาอีกนี่
แต่เป็นอีกบริษัทหนึ่งมาดูแลผลงานนะคะ